ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวจะพาไปเสิร์งหน้ารถแห่
คุณชอบไหมคุณสุภาษา เอาเอาเอาเพราะฉะนั้น อยากไปเลย
คุณตามคุณตามแก๊งสาวแก๊งนี้ไปเลยครับ ไปค่ะ
เป็นไงแก๊งนี้ดีไหมคุณสุภาษารา
ดีดิฉันอยากไปเป็นคนที่สี่ของเขาเลยค่ะเขามีกันแค่สามคน
ถ้ามีดิฉันเข้าไปเนี่ยจะโหยจะสนุกกว่านี้เลยค่ะ
พอแล้วสามคนก็มั่วพอแล้วดูสิเอาแต่อย่างนี้มาพร้อมเพรียงยังกันนัดกันมาเลยนะ
เออเอาก็ ก็ จะใช้คำว่าอะไรเขาเป็นหุ่นเขาก็ต้องเต้นเหมือนกัน
นี่คุณอึ้งไปเลยใช่ไหมคุณสุภาษารา
แต่ดิฉันอยากเต้นกับเขามากเลยอะดิฉันจะทำยังไงดี ดูสิ
ดูสิเออผมชอบนะเป็นแก๊งสาวหางเครื่องแต่ตรงกลางนะผู้ชายนะ
เออเห็นแล้วแบบเดี๋ยวนี้ยุคนี้ปัจจุบันเนี่ยมีแบบนี้ให้ได้เห็นหลายที่แล้วนะ
เท่าที่ผมเคยเห็นนะ อาจจะดูแล้วเป็นหางเครื่องนะที่พร้อมเพลียงที่สุดในโลกแล้ว
เท่าที่เคยดูมา ขออะไรครับ ดิฉันขอได้ไหมคะ
คุณทำให้ดิฉันช่วงเข้ารายการสักหนึ่งสักนิดหนึ่งได้ไหมดิฉันจะเป็นคนตรงกลางให้
เออเดี๋ยวทำให้เดี๋ยววันหลังมาอีกนะเดี๋ยวจะจัดให้เลย
แบบนี้นะฉันชอบค่ะ